ถ้าหนูจะมาเยอะแบบนี้

เขาถ่ายเอาไว้เขาบอกโอ้โหทำไมเยอะขนาดนี้

และบอกไว้ก่อนว่าเรื่องนี้ถึงผู้ว่าชัดชาติแล้วนะฮะ

มึงมันน่ากลัวจริงนะ โอ้โหน่ากลัวจริงค่ะ

ถ้าเราจะไปและหนูจะไต่ตรูไหม

เยอะครับอันนี้แค่ส่วนน้อยนะ

ใช่ฮะกลางกรุงเทพบอกพี่กัดไว้เลย
เพราะว่าเจ้าของคลิปบอกพี่กัดไว้คือ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ทันทีไปสำรวจตรวจสอบสัมภาษณ์หนู
ไม่ต้องสัมภาษณ์ไม่ต้องสัมภาษณ์หนูสัมภาษณ์คนแถวนั้นฮะ
ไปเจอชุมชนหนูจริงครับ
หนูมากมายเลยนะฮะเท่าที่เห็นเนี่ยเกือบร้อยเนี่ย
ไต่ออกจากรูบ้างแหละไม่เกรงกลัวผู้คนมันคงคุ้นชิน
คนก็เดินอยู่แถวนี้เยอะนะ นี่ก็เป็นแหล่งของคนนะ
แต่หนูบอกว่าไม่เป็นไรหนูขออยู่ด้วยได้ไหม
คงอยู่จนชินแล้วก็ขยายพันธุ์มาเรื่อย
แล้วนี่อีกอย่างคือกลางวันนะคะ ไม่รู้กลางคืนจะขนาดไหนนะคะ ใช่ฮะ
จนเป็นเรื่องปกตินี่ยังดีนะที่ไม่มีกองขยะ
เพราะก่อนหน้านี้มีคนเอาขยะมากองทิ้งไว้
หนูก็ออกมากินขยะเป็นพันตัวคุณ
เนี่ยที่ผ่านมานะทางแฟลตเคยเอายาเบื่อมากำจัด
แต่ก็ไม่หมดเพราะมันอยู่ในท่อ
มันอยู่ใต้ดินมันอยู่ใต้ปูน
มันก็หายไปได้มันก็หลบไปได้นะฮะ

อยู่ข้าง
ข้างใต้ค่ะบางทีก็อยู่ในป่องขยะ
มันขุดไงขุดเจาะลึกลงไป

บางทีตัวเล็กไปออกลูกข้างบน
คนเขาก็เอากงดักจับ
จับได้ตัวเล็กก็เอามาปล่อย
เขาไม่ฆ่ากลัวกลัวบาป

ไป คุณ ใช่ฮะ กลัวหนูแต่เห็นใจชาวบ้านแถวนั้นจริงๆ เจอแบบนี้นะคะ

ส่วนพนักงานทำความสะอาดของกรุงเทพมหานครท่านนี้ฮะ
บอกว่านี่ก็ยังดีนะที่มีหนูออกมาไม่เยอะนะ

คุณวราพรนี่ช่วงกลางวันใช่ไหม ค่ะเออ
ถ้าช่วงกลางคืนนะเต็มยั้วเยี้ยไปหมดมันมาหาขยะกินเนี่ย
ตัวของพี่พนักงานทำความสะอาดบอกก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ก็พยายามทำความสะอาดจุดนี้ให้เยอะที่สุด
มันกินน้ำเสียน้ำอะไรนะฮะ
ส่วนที่ตรงนี้หนูเยอะเพราะเป็นจุดที่ผู้พักอาศัย
นะฮะ อย่างเงี้ยทุกที่เลยค่ะ แบบนี้หมด เยอะตามป่องมันจะอยู่ตามป่อง
ขยะอะไรโยนมามันก็อยู่ในปอกเต็มเลยแค่ไม่หาย
เขาก็ช่วยเขาก็ช่วยกำจัด เขาก็มีกำจัดรอบหนึ่งเคยมี
ทางเคหาเขาเคยมีการเก็บตัวละห้าบาทอะไรอย่างนี้ก็มี
ถ้าใครเก็บหนู เคยมีแล้วก็เงียบไปแล้วพักหนึ่ง
มีทุกที่ทั้งนกทั้งหนู โอ้โหตัวเล็กตัวใหญ่ตัวลูกเด็กเล็กแดง
ตัวขี้เรื้อนก็มีนะเมื่อกี้หัวเกลียนเลยเห็นบางตัว
แต่เรื่องหนูต้องถึงหูคุณชัชชาติคุณคุณชัชชาติสิทธิ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะทีมข่าวของเราก็โทรไปคุยกับท่านเลย

ตั้งแต่สมัยที่ผมลงพื้นที่พบประชาชนตามเขต

เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการขยะในที่พัก

และเป็นแหล่งอาหารของหนูและสัตว์อื่นที่มารวมตัวกัน
เรื่องต้นถามว่ากรุงเทพมหานครจะทำยังไง
ก็จะต้องร่วมมือกับการเคหะแห่งชาติ
วางระบบจัดการขยะในที่พัก
อาจจะต้องเพิ่มความถี่ในการจัดเก็บขยะให้มากขึ้น
เพื่อแก้ปัญหาหนูเหล่านี้ในเมืองกรุงนะครับ
ดูเรื่องขยะให้ดีเพราะหนูมันอยู่ได้มันต้องมีแหล่งอาหาร เยอะมากใช่ อันนี้เออแปลกทุกคนพูดเรื่องหนูเรื่องเป็นเรื่องใหญ่เลยแฟลตดินแดง ครับเดี๋ยวเข้าไปดูว่าจริงแล้วต้องไปดูว่า
คือส่วนไหนมันเป็นเรื่องกรทมส่วนไหนเป็นเรื่องของการเคหะก็ต้องดู
เพราะว่าจริงแล้วสายแดงเป็นของการเคหะที่ควบคุมนะ

ผู้ว่าก็สั่งการนะฮะทางด้านของเจ้าที่สำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร
และการเคหาแห่งชาติลงมาดูแล้วคุณ
ลงมาดูพื้นที่และหาวิธีแก้ปัญหานะครับ
โดยระหว่างที่ผู้สิทธิ์ข่าวและก็เจ้าหน้าที่กำลังดูพื้นที่อยู่นั้น
ปรากฏว่ามีคุณยายท่านหนึ่งนะถือถุงข้าว
เอ้าแล้วโยนให้หนูกิน
อ้าว อ้าวเจ้าหน้าที่ของการเคหะบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
หนูที่มาอยู่ตรงนี้ทางการเคหะและเจ้าหน้าที่ของแฟลตเนี่ย

เพราะมีคนมาให้อาหารมันเป็นประจำ

จะมีการประชุมกับสำนักอนามัยกรุงเทพก็จะต้องเอายามาวางกำจัดหนูดูแลเรื่องสภาพแวดล้อม
แล้วก็ไปคุยกับลูกของป้าคนที่เอาอาหารมาให้หนูเนี่ยต้องเบื้องต้นต้องบอกแบบนี้
บอกว่าต้องไปทำความเข้าใจกับคุณแม่แต่ลูกเขาบอกว่าแม่เป็นอัลไซเมอร์จำ อะไรไม่ได้ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ลูกก็เคยดูแลเคยตักเตือนไปแล้วหลายครั้งแต่แม่ก็ยังมาให้อาหารอยู่นะครับ ค่ะ
เรื่องนี้ก็คงจะต้องคือต้องเป็นความร่วมมือของทุกฝ่ายนะแล้วทำพร้อมกันทำไปด้วยกันนะคะ
สู้กับหนูเป็นพันตัวนะคะ เดี๋ยวเราจับตาดูค่ะเรื่องนี้นะคะส่วนเรื่องนี้มา